สวัสดีคุณผู้ชมครับเล่าสู่กันฟังมาแล้วนะครับ
เรายังคงสวัสดีปีใหม่กันได้อยู่นะฮะ
ก้าวเข้าสู่วันที่สองของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันแล้วนะครับ
เมื่อวานเราเจอคุณผู้ชมในรายการของเรา
คุณผู้ชมได้ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวและประเด็น

โดยเฉพาะบุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีหกสี่ไปแล้ว
วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด
ในปีหกสี่มาสรุปให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ

หมอช้างจะมาดูดวงให้คุณต่อกับอีกแปดราศีที่เราติดค้างกันไว้

ดังนั้นวันนี้เราพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีหกสี่กันก่อน
มีสามเหตุการณ์ที่ผมมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
แน่นอนครับเรื่องใหญ่ที่หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ
นั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนั่นเองนะครับ
โอ้โหเขาเรียกว่าเหนือก็หนักอีสานก็อ่วมกลางก็ไม่รอดใต้ก็มรสุมแรงเหมือนกันนะครับ
ก็นับตั้งแต่น้ำท่วมในพื้นที่แทบทุกภาคเลยนะครับ
อิทธิพลของพายุต่างที่มันเข้ามาถล่มบ้านเรา
ไม่ว่าจะเป็นพายุเตี้ยนหมู่นะครับตัวแรกที่เป็นพายุเข้าบ้านเราเลย
ตามมาด้วยไลออนร็อกแล้วก็คมปาซุนะครับ
ดังนั้นนะฮะภาคอีสานเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าอ่วมหนักเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา หนองบัวลำพู มหาสารคาม และก็อุบลราชธานีนะครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย
ท่วมนานท่วมหนักเพราะอิทธิพลของเจ้าพายุแต่ละตัวที่เข้ามาค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ
ทำให้เกิดฝนตกหนักฝนตกสะสมนะครับ
แล้วก็เรื่องของการประบายน้ำที่แทบจะไม่ทันเลย
ภาคเหนือสุโขทัยไล่ลงมาถึงพิศนุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรนะครับ
โดนหมดเลยฮะน้ำเหนือค่อยไหลบ่าลงมานะครับ
และท้ายที่สุดทำให้เกิดน้ำท่วมในจังหวัดต่างเหล่านี้นะครับ

นครสวรรค์อุทัยธานีลบบุรีอ่างทองชัยนาฏสระบุรีนะครับ
รวมถึงลงมาภาคกลางตอนล่างอย่างสุพรรณบุรีอายุทยาแล้วก็ใกล้กรุงเทพเข้ามาก็คือปทุมธานี
แล้วก็ภาคกลางอีกฝั่งหนึ่งก็คือนครปฐมเนี่ยนะครับ
น้ำท่วมหมดเลยนะฮะในหลายอำเภอของแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ
ส่วนภาคใต้เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าใต้เนี่ยมรสุมแรงในช่วงปลายปีนะครับ
ทำให้หลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเพชรชบุรีนะฮะชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชและก็สงขลานะครับ

สรุปว่าปีนี้เมืองไทยน้ำท่วมหนักแล้วก็กระจายในหลายพื้นที่นะครับ
โดยในเชิงวิทยาศาสตร์และก็นักวิชาการเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ
จะทำให้เราเจอเหตุการณ์สภาพภูมิอากาศสุดคั่วมากขึ้นแล้วก็บ่อยขึ้นด้วยนะครับ
มาถึงอีกเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
คุณผู้ชมจำภาพนี้ได้ไหมฮะให้คุณผู้ชมดูภาพนี้อีกที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับตอนตีสองห้าสิบของวันที่ห้ากรกฎาคม
ได้รับรายงานเหตุระเบิดและเพลิงไหม้บริษัทมิงตี้เคมิคอลจำกัด
ภายในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็ทำให้ไฟที่ลุกท่วมแรงระเบิดที่มหาศาลนี้ทำให้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยเสียหายหนัก
แล้วก็มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บกว่า ยี่สิบ รายนะครับ
โดยโรงงานนี้เป็นโกดังเก็บสารเคมีกว่าห้าสิบตัน
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงกันข้ามวันข้ามคืนหลายต่อหลายวันนะครับ
จึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
และเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็มีภาพเหตุการณ์ประทึกที่นักผจญเพลิงนั้นเสียชีวิตหนึ่งราย
ก็คือนายกรสิทธิ์ราวพันธ์อายุ สิบเก้า ปีหรือว่าน้องพอสอาสาสมัครหน่วยสมเด็จเจ้าพระยานั่นเองนะครับ
กรณีของบริษัทมิงตี้เคมิคอลนั้นพบว่ามีการขออนุญาตตั้งโรงงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
หรือก่อนพรบโรงงานที่ออกในปี สองพันห้า
และก่อนการประกาศผังเมืองรวมของจังหวัดสมุทรปราการ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
ที่กำหนดให้พื้นที่บริเวณซอยกิ่งแก้วและใกล้เคียงเป็นพื้นที่สีม่วง

แต่แวดล้อมไปด้วยพื้นที่สีแดงหรือว่าย่านพาณิชกรรม
ส่งผลให้บริเวณรอบโรงงานมิงตี้
ก็เกิดเป็นชุมชนที่พักอาศัยขึ้นมาภายหลัง

ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมหรือว่าพื้นที่โล่งนะครับ
ดังนั้นนะครับการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้
ถือว่าเป็นบทเรียนในการจัดสรรผังเมืองของประเทศไทย
โดยเฉพาะเมื่อโรงงานอยู่ใกล้กับชุมชนนั่นเองนะครับ
เอาอีกเหตุการณ์หนึ่งที่พูดกันมาต่อเนื่องตลอดทั้งปี
จนมาถึงข้ามปีนี้ก็ยังพูดถึงนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของการให้วัคซีน
แก่ประชาชนในการป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ

แล้วก็การจัดหาอีก๑๕๐ล้านโดสตามเป้าของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสี่ เนี่ยนะครับ
นายกรัฐมนตรีประกาศบอกว่า

ถือเป็นวาระแห่งชาติของไทย
พร้อมเปิดแผนการจัดหาวัคซีน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดส

และการฉีดวัคซีนให้กับคนไทย

ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
เพราะถือว่าเป็นมหากราบในการจัดหา

จนกระทั่งพร้อมฉีดเข้าแขนของคนไทยแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับตั้งแต่ต้นปีคือ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์

วันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี หกสี่ เนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นเป็นขั้นตอนของการประกาศจะนำเข้า

กระทั่งสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
มีมติกำหนดราคาวัคซีน

เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ห้าแสนหกหมื่นสองร้อย โดสถึงไทยแล้ว

ของการที่จะให้ประชาชนที่จองไว้นะครับ
นี่คือเหตุการณ์ใหญ่ใหญ่ที่เกิดขึ้นในรอบปีหกสี่

จะได้เจอกับหมอช้างอาจารย์ทศพรศรีตุลาแล้ว
มาดูดวงอีกแปดราศีที่เราติดค้างคุณผู้ชมไว้
ราศีไหนจะเด่นราศีไหนจะดี
ให้คุณผู้ชมกลับมาติดตามช่วงหน้านะครับ
ราศีที่เด่นเรื่องงานมากที่สุดครับ
การเงินก็แข็งแรงเด่นที่สุดในเรื่องของความรัก

เจาะลึกทุกเรื่องดวงการงานการเงินความรักสุขภาพ

แต่คงยังไม่ต้องอ่านแล้วเพราะตอนนี้อาจารย์ช้าง

สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาถึงช่วงดวงชะตาราศีของท่าน
เมื่อวานเราพูดถึงมังกรกุมมีนเมษ
คราวนี้ต่ออีกเลยอาจารย์ ครับ

เป็นราศีที่พ้นเคราะห์ในปีนี้ อ๋อ
แสดงว่าปีที่แล้วมีเคราะห์ นะฮะ มีเคราะห์
เหตุผลคือ นี่ไงราหูเข้า

แถมมีดาวที่ดีซึ่งเป็นเรื่องของโชคลาภ ครับ
ในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วยนะ เข้ามาเหรอฮะ

มรสุมชีวิตเนี่ยมันออกไปแล้ว ครับ

ด้วยเรื่องส่วนตัวเรื่องสุขภาพเนี่ยสำ

คุณสบายใจได้ว่าปีใหม่นี้เนี่ย

คนไม่ดีก็จะ ออกจากชีวิตเราไป

ดวงจะดีแล้วทำไมเลิกกับแฟนนะ
การเลิกกันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า เราจะเป็นฝ่ายผิดเสมอไปนะ ครับ
บางทีไอ้คนที่ไปอะมันไม่ดี อื
ให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยออกจาก ชีวิตเราไป

ดังนั้นแสดงความยินดีกับราศีพฤศพ

หรือใครปีใหม่อยากจะยกภูเขามาใส่อกก็แล้วแต่เรา
นะครับคือคือเป็นราศีที่เปลี่ยนไปในมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น
ใช่ รอรอนิดนึง เออนะครับ บางคน บอกโอ้โหอาจารย์พูดเนี่ยครับ ยังไม่ใช่ต้องเมษา ต้อง ถึงเดือน เมษานะ
นี้เลยได้ไหม เดือนนี้กำลังแบบงานเข้าเลยกำลัง
ปัญหามันจะไปดียังไงเนี่ยก็ก็ฟังไทม์ไลน์หน่อย
รอไว้สักนิดหนึ่งนะอาจารย์ย้ำเสมอนะ

เมถุนหรือมิถุนเนี่ยเป็นราศีที่เด่นเรื่องงานมากที่สุดแต่ว่าเด่นในเชิงของ ความมั่นคงในการทำงาน ครับโอ้ ครับ
ถ้าคุณทำงานประจำ ต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงไงเนี่ยคุณจะถูกย้ายไปอยู่ในที่ที่ ปลอดภัย นะครับ อืมอืม

จะไม่ค่อยมีใครมายุ่งกับเราถ้าคุณบอกว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย มันไม่ค่อย

เป็นปีที่ดีมาก เพราะว่าโลโก้ของราศีเมทุนเนี่ยเป็นรูปคนคู่

เจมินายภาษาอังกฤษนะครับคนคู่เนี่ยหมายความว่าคนราศีเนี่ยมักจะต้องมีอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกัน

พูดถึงงานนะ คุณอาจจะต้องทำหลายหลายจ๊อป หลายหน้าที่

ทำงานประจำไปด้วย อาชีพ เสริมไปด้วย นี่เป็นจังหวะที่ดี ทำงานเสริมไป ด้วย อืม ครับ
เพราะว่าปีที่ผ่านมามันแบบนิ่งไม่มีอะไร
แต่ปีนี้มันไม่ใช่แล้วมันเป็นปีของเรา
ดังนั้นเนี่ยลงหลักปรักฐานการงานมั่นคง
ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
ความรักอย่าเพิ่งไปคิดเยอะมันไม่ได้ว่าไม่ดี
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นปีทองแห่งความรัก
ราศีต่อไปฮะกรกฎ
ราศีกรกฎเนี่ยดาวเสาเข้า
ครับ อือฮึ ครับ คู่กับเมื่อวานเราบอกไปแล้ว ราศีมังกร อะเดี๋ยว
ใครไม่ได้ดูเมื่อวานเนี่ย พลาดแล้ว เออเอออะ
ราศีกรกฎเนี่ยดาวเสาเข้าคู่ราศีมังกร
นะครับดังนั้นคำตอบเดียวกันคือ
ปีนี้ปีใหม่นี้ดาวเสาร์ก็ไม่ได้ไปไหน
อีกอันหนึ่งคือการศึกษาต่อ

ถ้าคุณอยู่ในวัยเรียนคุณอาจจะเรียนอยากเรียนปริญญาโทต่อ
หรือบางคนบอกว่าไอ้คำว่าวัยเรียนไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
มันเรียนได้ทุกวัย คุณอยากจะไปหาหลักสูตร
เดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะ อยากจะไปเรียนออนไลน์ ครับ
เป็นปีที่ดีมากสำหรับการศึกษาความรู้เพิ่มเติม
แต่ระวังนิดเดียวคืองานของกรกฎเนี่ย
มันจะเปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บ

มันจะไม่ได้แบบว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบอะไรอย่างนี้ไม่มีนะนะครับ
มันจะแบบอยู่ดีแบบเฮ้ยเปลี่ยนเลย ครับ
แต่อย่าไปตกใจนะเพราะว่ามันเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้น อ๋อครับ
ฝากเรื่องความรักนิดนึง นะ เพราะว่าดาวเสาร์มันยังไม่ไปไหน นะครับ อ่า ครับอืม
ดาวแห่งความทุกโศกเสียใจ นะครับ ครับ
ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
มันอาจจะเป็นเรื่องลิ้นกับฟันที่มันเกิดขึ้นกันปกติ
ก็ต้องดูแลกัน ดีๆ อืม ต้องดูแลกัน นะครับแต่ว่าใครที่จะเริ่มใหม่ก็ดูหน่อยนะครับ ครับ
เพราะว่ามันเหมือนความรักมันมีอุปสรรคเยอะ ครับ
เจ้านายเมตตาผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับ
ถึงมีนาอยากทำอะไรต้องทำได้แล้ว

เพราะว่าสิงห์เนี่ยก็มีประเด็นนะครับ การเจ็บป่วยไม่สบาย อือฮึ ครับ

มีพลังแต่ว่าบางทีมันเป็นการเจ็บจากภายใน

อันที่สองคือคุณจะมีชื่อเสียงจากต่างประเทศและทางไกล

มันอาจจะหมายถึงทำงานกับบริษัทหน่วยงาน

นะครับธุรกิจที่เป็นในเชิงของการส่งออกนำเข้าอะไรแบบนี้
อ่าฮะจะติดต่อกับที่ไกล
ใครที่เกิดราศีสิงศ์ให้มองสิ่งเหล่านี้ไว้
เพราะจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดความสำเร็จความก้าวหน้าที่ดีในชีวิตของเรา
จะฝากเรื่องเดียวคือเรื่องสุขภาพสุขภาพ

นี่สำหรับราศีสิงศ์ราศีต่อไป
คุณผู้ชมรออยู่ราศีกันฮะ

เด่นที่สุดในเรื่องของความรัก
ราศีกันความรักของท่านดีนะ
ถ้าจะให้เรียงว่าใครเจ๋งสุดเรื่องความรัก

คือปกติราศีกันไม่ค่อยออกเรื่องนี้

เวอร์โก้เป็นรูปหญิงสาว ครับ

ขนความรักมาให้ อ่านะครับ ก็คือ

โลกมันไม่ได้มากำหนดเป็นสูตรตายตัวอย่างนั้น
ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวฉันเป็นราศีกันฉันอยู่คนเดียวได้
ก็ไม่เป็นไร คุณก็ชมรถไฟมันวิ่งไปวิ่งมาได้ อือฮึ
แต่ถ้าคุณบอกว่าเออโหอาจารย์รอมานานแล้วทีครับ
มันเสร็จแล้วเนี่ย ตัดริบบิ้นแล้ว ครับ อ่าฮะ

คือบางทีมันหมายถึงคู่เนี่ยหมายถึงคู่คู่ครองหรือหุ้นส่วนก็ได้ อ๋อ
ไม่ต้องแฟนไม่ต้องสามีไม่ต้องภรรยาเลย

บางคนมี partner มีหุ้นส่วนมีเพื่อน คู่ที่เหมือนเพื่อน อือฮึ
ครับ หรือได้เซ็นสัญญาถ้าเป็นในเชิงงานนะ
ดังนั้นกันเนี่ยมันไม่ได้ดีแต่เรื่องความรักเดียว
การเซ็นสัญญาทำธุรกิจเจรจาเรื่องงานครับ
จะส่งผลดีเพราะว่ามันเหมือนกับคนมีความรักเหมือนคนมีคนเมตตา

บางทีมันไปลงเรื่องงาน

ตามมาด้วยแต่ว่ากันเนี่ยจะฝากนิดนึงคือ
โชคลาภอะไรไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ปีนี้
มันเหมือนแบบเป็นการทำงานติดต่อประสานงานคนช่วยเหลือ
ใช่ เออนะฮะราศีกันเรื่องของความรักนะครับ

ราศีตุลเนี่ยมันเป็นราศีแห่งการบุกเบิก

แล้วมันดีไหม ชีวิตเคยทำแล้วทำแล้วมันจะ เออนั่นสิอาจารย์

ต้องออกจาก comfort zone ของตัวเอง อืมอืมอืม

อะไรที่แบบเคยทำแล้ว

แต่ถ้าถ้าคุณมีเส้นทางใหม่
มันจะเป็นเส้นทางใหม่ที่

ก็ย้ำว่าใครราศีตุลเนี่ย
เรื่องงาน

เงินไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับ

ปีใหม่นี้ก็ไปทำบุญร่วมกันเยอะ นะครับ ครับ
เพราะว่าคือบางทีเราจะแก้ปัญหาดวงเรื่องความรักเนี่ย
ไปไหว้อยู่คนเดียวมันก็คงไม่ได้

พอดวงดาวในปีนี้เนี่ย
มันอาจจะทำให้มีปัญหาการแทรกแซงมือที่สามอะไรเกิดขึ้นได้ง่าย
ดังนั้นใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ต้องหนักแน่น นะครับ
มาถึงราศีพิจิกษ์
พิจิกเนี่ยเป็น ราศีที่การเงินแข็งแรงที่สุด ครับโอ้โห
คำว่าแข็งแรงคือความมั่นคงในเรื่องของการเงิน
ของเดิมมันอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับ อะแต่ว่าราศีพิจิกในปีใหม่นี้การเงินดีมาก ครับ

เป็นราศีที่พระราหูออกด้วย
ดังนั้นเนี่ยพระราหูออกก็คือหมดเคราะห์ไป

อันที่สองคือการเงินแข็งแรงก็คือความมั่นคงในชีวิต

อยากจะลงทุนก็มีตัวช่วยนะครับ

เป็นราศีที่เด่นที่สุดในการลงทุน
ถ้าจะดูว่าใครจะลงทุนดีมากเนี่ย
คำตอบคือราศีพิจิก ครับ

ถูกต้องคือบางทีการลงทุนมันไม่จำเป็นต้องเดี๋ยวนี้
ทรัพย์สินมันไม่ต้องเป็นต้อง เป็นเงิน อย่างเดียวแล้วนะครับ ต้องเงินเงินครับ
อีกอันหนึ่งก็คือในเชิงครอบครัวก็ดีนะครับ
เพราะว่าเป็นราศีที่จะมีลูก แต่ท้อง นะครับ อือฮึ ครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นราศีที่ภาพรวม การเงินแข็งแรงสุด นะครับ ที่สุด

ต่อกันด้วยราศีสุดท้ายคือราศีธนู

ธนูเนี่ยสบายนะครับ
ราหูไม่เข้าดาวเสาไม่เจอนะครับ
การขยับขยายต่อเติมทำบ้านที่อยู่อาศัย ครับ
การทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วน
บางคนมีหุ้นแบบอยากจะหาใครมาลงทุนด้วยทำคนเดียวไม่ไหว

ซึ่งพอมันอยู่ในตำแหน่งที่มันสว่างและมีพลังแบบนี้ก็ส่งผลทำให้ราศีธนูเป็นราศีที่มีความแข็งแรงของตัวเอง
ผู้หยงผู้ใหญ่ก็จะให้ความช่วยถือเชื่อถือเมตตา มีดวงในเรื่องของการมีชื่อเสียงที่มากขึ้น นะครับ ครับ
ความรักก็ดีอ๋ออีกเรื่องหนึ่งสำคัญของธนูคือได้สิ่งใหม่ๆบางคนอาจจะไม่ได้ต่อเติมบ้านบางคนซื้อคอนโดใหม่ซื้อบ้านใหม่เลย อ๋อ
คือได้ไปเลย หรือบางคนได้สภาพแวดล้อมใหม่คือบางทีที่เราอยู่รองลงจากบ้านคือรถยนต์ รถใหม่ นะครับก็มีโอกาส ครับ อ๋อครับ
ดังนั้นเนี่ยการจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาได้แสดงว่าพื้นฐานดวงมันต้องดีขึ้น เพราะถ้ามันแย่มันจะเอาตังค์ไหนไปซื้อรถซื้อบ้าน นะ ครับ อือฮึ
ใครราศีธนูก็ขอให้มั่นใจว่าภัยร้ายไม่ได้มาถึงตัวคุณ ครับ
แถมข่าวดีหรือว่าความมั่นคงในชีวิตโดยเฉพาะชีวิตส่วนตัวเนี่ย

อาจารย์ช้างครับมาถึงตรงนี้แล้ว
แล้วเราก็ฟังกันมาสองวันนะอาจารย์นะ
สรุปอีกสักนิดหนึ่งครับราศีที่แบบสุดในแต่ละด้าน

คือถ้าดีแบบภาพรวมดีแบบถูกทุกข้อ ก็คือราศีมีน ครับ อือฮึ ครับ
เน้นรวย ไม่ต้องพูดเรื่องอื่น เงินมาโชคลาภเด่นราศีกุม ครับ อ่า ครับ
เน้นความรัก ราศีกัน นะครับนี่เป็นสามเรื่องที่จะโดดเด่น
ท้ายที่สุดตรงนี้อีกทีหนึ่งอาจารย์อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทุกท่านบ้าง

ก็เป็นกำลังใจให้นะครับคืออาชีพผมเนี่ยเป็นอาชีพที่เห็นความทุกข์ของคนมาเยอะ
บางครั้งในปีใหม่นี้แน่นอนครับมันคงไม่ได้ว่าจะดีกันทุกคนทุกราศี
และในโหราศาสตร์ในปีใหม่นี้ก็บอกว่าดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับ
ฟ้าเริ่มเปิดแล้วที่เหลือเป็นเรื่องของคนแหละนะครับ
ขอให้เราศึกษาหาความรู้เตรียมตัวเองให้พร้อม
แล้วก็พร้อมที่จะก้าวเดินนะครับให้ชีวิตไปสู่ความสำเร็จในปีใหม่นี้ครับ
โอ้โหสุดยอดฮะนี่เราดูดวงของท่านไปแล้วนะครับ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะดวงก็คือการที่เราจะมองหาเส้นทาง
แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ดีขึ้นก็คือเรื่องของตัวเราเองด้วยนะฮะ
วันนี้ขอบคุณหมอช้างนะฮะที่มาอยู่กับเราสองวันแล้วกับรายการเล่าสู่กันฟังนะ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะแหมวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ